ทีนี้มาดูเรื่องของขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้
อาจารย์สุภาพคลิกขจายก็คงพูดถึงเรื่องมาตรการในการช่วยเหลือภาคส่วนต่าง
คราวนี้ไปถึงภาคส่วนของการท่องเที่ยว
เพราะว่าเห็นว่าจะมีโครงการที่รัฐมนตรีท่องเที่ยว

เกี่ยวกับเรื่องการจ่ายเงินเดือนคนละครึ่ง เจ็ดพันห้าร้อย บาท
ให้กับพนักงานที่อยู่ในภาคการท่องเที่ยว

ไม่งั้นผู้ประกอบการล้มเขาต้องพยุงไว้พยุงนายจ้างไว้ด้วย
ทีนี้ต้องดูค่ะว่าการที่จะพยุงนายจ้าง
แล้วก็ช่วยเหลือพนักงาน
จะสามารถพยุงได้ไปกี่เดือนมากน้อยขนาดไหน
รวมถึงจะต้องจับตารอดูผลคอรมอ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

วันนี้ประชุมคณะรัฐมนตรี

จะเอาผลเรื่องที่สบคเขามีมติว่าจะเยียวยากันยังไงเนี่ย

พอคอลโลมออนุมัติแล้วขั้นตอนต่างๆก็จะเดินไปตามนั้น
แต่ที่อยากจะ ขีดเส้นใต้วันนี้ก็คือเรื่องที่คุณบุ๊กเกริ่นไว้เมื่อสักครู่
คือเรื่องจะทำยังไงที่ผลกระทบต่อวงการท่องเที่ยว
มันจะได้บรรเทาเบาบางลงเพื่อ ให้กิจกรรมการที่ก่อเนื่องการท่องเที่ยวเนี่ยมันเดินต่อไปได้
ถ้าเดินต่อไม่ได้ปัญหามันจะตามมาเยอะ
มีข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทย เขาระบุอย่างนี้
ระบุว่าวิกฤตระลอกใหม่จะส่งผลกระทบ กลุ่มลูกจ้างแรงงาน
ทั้งกลุ่มอาชีพอิสระและกลุ่มแรงงานภาคท่องเที่ยว ถึง สี่ล้านเจ็ดแสนคน
คนกลุ่มนี้ ถ้าไม่ตกงานก็จะถูกลดชั่วโมงทำงาน
กระทบต่อรายได้ไม่พอใช้ไม่พอกินไม่มีจะกิน สุดท้ายก็ต้องไปเป็นหนี้มารุมมาตุ้ม
ฉะนั้นจึงมีข้อเสนอที่ผมคิดว่าน่าสนใจและควรสนับสนุน

มนตรีท่องเที่ยวคุณพิพัฒน์รัชกิจประการ
เป็นข้อเสนอบนฐานความคิดที่คิดกันอย่างนี้ครับว่า
ทำยังไงให้นายจ้างผู้ประกอบการกิจการการท่องเที่ยวทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
พอถึงจุดหนึ่งเขาสู้ไม่ไหว
พอสู้ไม่ไหวเขาทำยังไงครับ
เขาปลดคนงานออกบางส่วน

หรือไม่ก็ปิดกิจการ
คำตอบก็คือว่าเราจะทำยังไงให้นายจ้างผู้ประกอบการ
เดินทางไปถึงจุดที่ไม่ต้องเดินทางไปถึงจุดที่ปลดพนักงานออก
คำตอบคร่าวๆก็คือว่าเอ้า
รัฐต้องแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายที่เป็นเงินเดือน
พนักงานเพื่อพยุงการจ้างงานเอาไว้สิ

รัฐมนตรีพิพัฒน์ที่เห็นอยู่ในจอเนี่ยท่านก็เสนอให้รัฐจ่ายสมทบค่าจ้างแรงงานในภาคการท่องเที่ยว

โดยกำหนดให้จ่าย ค่าจ้างเดือนละไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
เพราะว่าตอนนี้ไม่มีงานเอาไปก่อนใครจะมีเงินเดือนเท่าไหร่ก็ตามแต่

หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เท่ากับว่าค่าจ้าง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยออกกันคนละครึ่ง
นายจ้างผู้ประกอบการออกครึ่งหนึ่ง เจ็ดพันห้าร้อย รัฐจ่ายสมทบให้อีก เจ็ดพันห้าร้อย
ทีนี้ จะจ่ายสมทบคนละครึ่งกันแบบนี้นานแค่ไหน กี่เดือน หรือเป็นปี
ค่อยมาคุยกันในรายละเอียด พอพูดอย่างนี้คำถามของคนทั่วไปก็คือว่า
อะไรอะไรก็จะให้รัฐเยียวยาถามว่ารัฐจะเอาเงินมาจากไหน
ตอบว่าในโครงการเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทเนี่ยก็ยังเหลือพออยู่ครับ
แล้วส่วนหนึ่ง นี่ ให้เอาเงินจากกองทุนประกันสังคม
เงินกองทุนประกันสังคมนี่เยอะนะครับ
ซึ่งคุณพิพัฒน์บอกว่าเรื่องนี้จะหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณสุชาติชมกลิ่น
ภายในสัปดาห์นี้ นี่วันนี้วันอังคารแล้ว ภายในสัปดาห์นี้ก็แปลว่า สองสาม วันนี้รู้เรื่อง
ผมชักธงเชียร์เรื่องนี้เพราะว่า นี่จะเป็นการพยุง ให้ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยว มีลมหายใจต่อไปได้
ไม่งั้นแล้วเนี่ย ถ้ารอให้โควิด จบ ให้โควิดหยุดระบาด วงการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องการท่องเที่ยว คงอยู่รอดไม่ถึง
ถึงอยู่รอดถึงก็เฉพาะพวกสายป่านยาว กิจการใหญ่ๆ แต่ขนาดกลางขนาดเล็กไปหมด
คนจะตกงานกันมหาศาล บริษัทจะปิดตัวอีกมากมาย ธุรกิจที่สายป่านไม่พออยู่ไม่ได้
ฉะนั้น เรื่องนี้ควรจะได้รับการสนับสนุน คนละครึ่ง แต่มีข้อแม้ว่า คุณอย่าปลดคนงานออกนะ

คุณควักครึ่งหนึ่งรัฐจ่ายครึ่งหนึ่ง แต่อย่าเอาพนักงานออก
เพราะถ้าเอาพนักงานออกมันก็เดือดร้อนถึงรัฐอยู่ดี
กองทุนประกันสังคม ก็ต้องเอาเงินไปจ่ายอยู่ดีเอาจ่ายเสียตอนนี้ดีกว่า
ให้เขาได้มีงานทำอยู่นี่แหละ ไม่ต้องรอให้เขาตกงานแล้วค่อยไปจ่าย
ผมคิดว่านี่เป็นหลักคิดที่ควรจะได้รับการสนับสนุน แล้ว ตอนนี้ อย่าว่าแต่วงการท่องเที่ยวเลยครับ
ทุกอาชีพ ทุกแขนง เดือดร้อนกันไปหมด แล้วเดือดร้อนในวงกว้างด้วย
หลายอาชีพก็สะท้อนให้เห็นว่าเขาจะอยู่ไม่ได้ ผมเองก็ได้รับ ร้องทุกข์ร้องเรียนระบายให้ฟังอยู่ในหลายวงการ
เช้าวันนี้ตื่นขึ้นมาก็เห็นข่าวนี้ คุณคทาวุฒิทองไทย
คุณคทาวุฒิทองไทยเนี่ยชื่อจริงคนไม่ค่อยรู้จักหรอกแต่ถ้าบอกว่าเป็นอาจารย์ไข่ มาริโฮน่าอันนี้คนรู้จัก
เพราะเขามีชื่อเสียงโด่งดัง เขาเป็นประธานสมาพันธ์ คนบันเทิงอาชีพ
เขาได้ทำหนังสือร้องเรียนต่อพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เนี่ยเลขาธิการสมช.
แต่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็คือว่าท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการ
ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด เพื่อที่จะให้ พลเอกณัฐพลหามาตรการช่วยเหลือเยียวยา
เพราะ อาชีพของเขาเนี่ย เจอโควิดเข้าสองรอบ ถูกสั่งปิดสองรอบต่อเนื่อง
ข้อเรียกร้องของ คุณไข่เนี่ยในนามประธานเนี่ย
มีสามข้อ ข้อที่หนึ่ง เขาขอให้ดำเนินการพักหนี้ ให้ผู้ประกอบการสถานบันเทิง
ผับบาร์ผู้จัดคอนเสิร์ตนักดนตรีและผู้ประกอบการอาชีพที่เกี่ยวข้องกับสถานบันเทิง
เพราะว่าตอนนี้มีภาระหนี้สินกันมากมายทั้งค่าเช่าร้านค่าผ่อนบ้านค่ารถ

ข้อที่สองเขาเรียกร้องให้
สนับสนุนแหล่งเงินทุนให้กับผู้ประกอบการสถานบันเทิง
ผับบาร์ผู้จัดคอนเสิร์ตนักดนตรีและผู้ประกอบการอาชีพที่เกี่ยวข้องกับสถานบันเทิง
ให้สามารถกู้เงินไปสร้างงานอื่นหรือฟื้นฟูกิจการแบบปลอดดอกเบี้ยหรือดอกเบี้ยต่ำ
เพราะว่าสถานบันเทิงทั้งหลาย สามารถกลับมาเปิดบริการได้ภายหลังโควิด สิบเก้า รอบแรกคลี่คลาย
ต้องกู้เงินทั้งในระบบและนอกระบบมาดำเนินการ ให้ธุรกิจสามารถเดินต่อไปได้
ข้อสาม เขาขอให้เปิดบริการสถานบันเทิงผับบาร์และจัดคอนเสิร์ตได้
ในจังหวัดที่ไม่มีผู้ติดเชื้อจากคนไทย
เป็นระยะเวลายี่สิบแปดวันต่อกัน
คือหมายถึงว่าจังหวัดไหน ไม่ติดเชื้อเลยยี่สิบแปดวันต่อเนื่องกัน
เขาจะเล่นดนตรีสถานบันเทิงผับบาร์ปล่อยให้เขาเปิด
เขาจะได้มีอาชีพเขาจะได้มีรายได้
อาจารย์ไข่บอกว่าข้อเสนอทั้งสามข้อเนี่ย
ไม่ได้มาขอเงินนะ ไม่ได้ขอเงินจากรัฐบาล
เพียงแต่ว่าต้องการให้รัฐบาลกำหนดเป็นมาตรการสั่งการให้ถูกจุด
แก้ไขให้ตรงปัญหา เพื่อให้คนกลุ่มนี้สามารถดำเนินกิจการดำเนินอาชีพต่อไปได้
จะได้สร้างรายได้ให้หมุนเวียนต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศ
หรือมีทุนเพื่อไปหาลู่ทาง ตั้งต้นประกอบอาชีพอื่น
แต่ขอให้ออกมาตรการเพื่อช่วยเหลือให้ดำเนินอาชีพต่อไปได้
เพื่อว่าดูซิว่าแนวโน้มแนวทางจะเป็นยังไง
เป็นไปได้ไหมข้อเสนอของคนที่อยู่ในวงการนักร้องศิลปินผับบาร์ทั้งหลาย
ซึ่งเดือดร้อนกันในวงกว้างมาก

พอไม่มีรายได้

ที่ร่ำรวยอย่างเสกโลโซเนี่ย

หยุดทำงานไม่มีเงินทันที
นี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้
ซึ่งจะต้องตามดูกันเป็นเรื่องๆไปครับ